คุณผู้ชมคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้ก็กำลังเตรียมจัดงานใหญ่นะคะ
สำหรับงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ก็จะจัดขึ้นในวันที่ แปด พฤษภาคม เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็บำรุงขวัญเกษตรกรไทยด้วย
นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมการจัดงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปีนี้ปฏิทินหลวงกำหนดวันพระราชพิธีประกอบด้วยพระราชพิธีสองพิธีรวมกันนะคะ
มีพระราชพิธีพืชมงคล ซึ่งเป็นพิธีสงฆ์วันสวดมนต์เริ่มการพระราชพิธีพืชมงคลค่ะ ก็จะประกอบพระราชพิธีที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้ว
มีกำหนดจัดขึ้นในวันพุธที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งถือวันนี้เป็นวันเกษตรกรด้วยนะคะ
ส่วนวันถัดมาคือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญหรือว่าวันไถหวานเป็นพิธีพราหมณ์ค่ะ
จะประกอบพระราชพิธีในวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญก็จะถูกจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ส่งเสริมบำรุงขวัญเกษตรกรไทยให้เกิดความมั่นใจในการเพาะปลูก
โดยจัดขึ้นประมาณเดือนหกของทุกปีนะคะเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูการแห่งทานทำนา
สำหรับปีนี้กรมการข้าวได้ขอพระราชทานพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งหมด สี่พัน
เพื่อที่จะเอามาใช้ในพระราชพิธีค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยพันธุ์ข้าวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า
ปฐุมธานีหนึ่งกขสี่สิบสามและกขหก
รวมน้ำหนักเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยหก กิโลกรัม
จัดเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน
และบรรจุในซองพลาสติกแจกจ่ายให้เป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพเกษตร